นี้พาดหัววันนี้อ่านให้ฟังชัด
จิ๋วในที่นี้ก็คือพลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์นะคะอดีตนายกรัฐมนตรี

บอกว่าเสียสละสักหน่อยเถอะ

ไม่อยากให้มีการเลือกตั้งในสภาวะการแบบนี้
เพราะว่ามันอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นอีก
ซีโร่ไปซะตั้งรัฐบาลเฉพาะการซะ
เพื่อที่จะได้มีการเลือกตั้งได้อย่างสงบสุข
แล้วก็สามารถที่จะทำการได้อย่างราบรื่นนะคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยฝั่งพักพลังประชารัฐ
ตอนนี้เขาบอกว่าเปิดตัวหัวหน้าพัก
กรรมการบริหารพักยิ่งใหญ่อลังการวันนี้

ที่เขาจะมีการประชุมผู้จัดตั้งพักพลังประชารัฐ

กรรมการบริหารพักอย่างเป็นทางการ
มีรายงานมาว่านายอุตมะสาวนายน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี

นายสนทิรัฐสนทิจิระวง

นายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำ
สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นโคศกภักดิ์

ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว
และกีฬาเป็นผู้อำนวยการพัก

รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

อดีตสสกมพักประชาธิปัตย์

พลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ

บางคนก็เห็นผลงานกันมาแล้วด้วย
ทีนี้พลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์ค่ะ

บอกว่าอยากให้มีรัฐบาลเฉพาะการ

ก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลที่ประกอบไปด้วย

เนี่ยค่ะอย่าปล่อยให้มีการเลือกตั้ง
แบบนี้เลย ควรให้มีรัฐบาลเฉพาะการ

ทีนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ไม่ได้ออกมาตอบบิ๊กจิ๋วนะ

คือเรื่องราวเนี่ยเริ่มมาจากคำสั่งของพลเอกประยุทธ์เองนี่แหละ

ดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยา
ประชาชนเขาก็ร้องเรียนกันมาว่าอ้าว
แต่มันมีคดีของพ่อเขานะ
พิพากษาแล้วด้วยว่าต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่เมืองพัทยา
ก็คือนายสมชายคุณนายสมชายคุณปลื้มนะคะ
ทีนี้นายกก็เลยออกมาตอบประเด็นนี้บอกว่า
กรณีเรื่องที่แต่งตั้งนายสนทยาคุณปลื้ม
คนลูกให้เป็นนายกเมืองพัทยาเนี่ย

แล้วนายสนทยาเองเขาก็มีลักษณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย
คือไม่ได้ต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งนี้

ที่ถูกพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายแก่เมืองพัทยาเนี่ย
นายกบอกว่าเป็นเหตุส่วนตัวของนายสมชาย
ไม่ใช่การกระทำและไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายสนทยาค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้สังคมเปิดใจกว้าง

ให้เขาเป็นนายกเมืองพัทยาไม่ได้ผิดอะไร

ส่วนเมื่อวานนี้นายสนทยาพร้อมคณะทำงาน
ก็เดินทางมาสักการะองค์พระราชานุสวรี

หน้าสาราว่าการเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ

ยืนยันบอกว่าจะผลักดันให้เมืองพัทยา

ทางโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อด้วย
หรือมีการพูดถึงซึ่งส่วนกลางก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับท่านนายกท่านรองนายก

แต่ผมเองในฐานะที่ที่
เป็นหนึ่งในในผู้ที่ถูกกล่าวถึง
กล่าวหาในในในนั้นเนี่ยนะครับ

ท่านอาจจะใช้สิทธิ์

รบกวนสิทธิ์คนอื่น นะครับ ไปทำให้เกิดความเสื่อมเสียในทางกฎหมายเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเราเช่นเดียวกัน

คนละเรื่องกันไม่เกี่ยวข้องกัน
แต่อย่าลิดรอนสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน